มาเจอปัญหาคราบน้ำมันที่มันเกิดขึ้นและพัดขึ้นชายหาดแบบนี้
ช่วยด้วยเถอะค่ะน้องปูน้องหอยน้องกุ้งเนี่ย
จะแย่อยู่แล้วดิฉันก็จะแย่เหมือนกันนะคะเอาเรื่องนี้ตรวจสอบกันนะคะ
รวมถึงเรื่องของสภาพอากาศเพราะลมมันแรงช่วงนี้พอลมแรงค่ะ
น้ำเอ่อลมก็ซัดซัดคราบน้ำมันขึ้นมาบนชายหาด
คนจะมาเที่ยวก็ไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมเอาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศเลยละกันนะคะ
ดูเรื่องของฝนก่อนณวันนี้ฝนลดลงค่ะ
เห็นไหมคะภาพถ่ายดาวเทียมที่ปรากฏณช่วงเวลานี้
เมฆที่จะทำให้เกิดฝนลดลงแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ฝนจะเกิดขึ้นทั่วทุกพื้นที่
เอาไล่ไปเลยภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้
ปัจจัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็เกิดจากลมตะวันตก
ฝ่ายระดับบนเขาพัดผ่านเข้ามาหอบเอาความชื้นเข้ามา
แล้วบวกกับลมทะเลเหมือนเดิมค่ะปัจจัยเหมือนเดิมเลยมาบวกกัน
บริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะคะทำให้ลักษณะแบบนี้
ตอนเช้าตกที่ไหนบ้างอะโอ้ยภาคอีสานค่ะเน้นๆนู่นภาคอีสานตอนบนนะคะ
และหลังจากนั้นค่ะช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายแดดแรงฮะ
ฝนหายไปแต่ฝนกลับมาที่ภาคใต้ค่ะและหลังจากนั้นช่วงเย็น
ตกทั่วทุกพื้นที่เลยเห็นไหมโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ใครที่จะเดินทางกลับบ้านอย่าลืมนะวันนี้ออกจากบ้าน

มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดฝนได้นะคะ
และลมหนาวก็คลืบคลานเข้ามาเรื่อย
จะเห็นว่าเริ่มตั้งแต่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือค่ะ
อากาศเย็นขึ้นและหลังจากที่มีฝนไปเนี่ยนะ
อุณหภูมิจะยิ่งลดลงต่ำลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
นี่เห็นไหมคะนี่เป็นเหมือยขาบที่เกิดขึ้นค่ะ
บนยอดดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่
นี่เขาเป็นปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหลายรอบแล้วนะคะของปีนี้
และเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ที่เกิดน้ำค้างแข็งเพราะอุณหภูมิต่ำเนาะ
องศาเซลเซียสโอ้ยและเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใครที่ไปเที่ยวดอยอ่างขางไลน์มาบอกหน่อย
ไลน์มาบอกนางเงือกหน่อยว่าเห็นไหมเหมยค่ะ
บอ้าวภาคอีสานไม่แพ้กันค่ะกาฬสินธุ์ นี่ที่ราบนะ
ต่ำสุดอุณหภูมิสิบเก้าองศาเซลเซียสและมีลมมาด้วย
บ้านคอยเอิญล่มว้อยว้อยล่มว้อยว้อยมากสิเขาหนาหนาวอะนะ
เอาส่วนกลางคืนจนถึงเช้ามีฝนตกสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
ภาคอีสาน ชาวภาคอีสานค่ะดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
ส่วนดิฉันนะตอนนี้ก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพเช่นเดียวกันค่ะ
น้องเป็นไงบ้างเนี่ยดิฉันเป็นห่วงมากเลยค่ะ
ปัญหาน้ำมันรั่วที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลและระบบนิเวศวิทยาทั้งหมดเลย
ดิฉันพยายามจะเปิดข่าวช่องต่างๆเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับข่าวนี้ ไม่ค่อยมีนะ
เออแปลกเหมือนกันคุณผู้ชมรวมถึงสื่อด้วยนะคะ
อยากติดตามความคืบหน้าเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องนี้จริงๆนะคะ ฝากหน่อยภาครัฐและเอกชน
ใครจะรับผิดชอบเรื่องนี้ดีออกมารับผิดชอบกันหน่อยนะคะ
จะได้ไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีก ส่วนดิฉันตอน